เรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง

เพราะว่านำมาซึ่งความสูญเสียทั้งชีวิตและก็ทรัพย์สิน

วันหลังจากนี้เป็นต้นไปภาคเหนือภาคกลางตอนบน
เมฆยังคงบางตานะครับแดดยังคงร้อนแรง
อีสานเริ่มมีกลุ่มก้อนเมฆก่อตัวเกิดขึ้น
ในขณะที่อุณหภูมิจากการตรวจสอบในช่วงเช้าภาคเหนือ

ตอนกลางวันอุณหภูมินั้นกลับร้อนละอุ
บางจุดบางพื้นที่อุณหภูมิระหว่างวันต่างกันเกือบ ยี่สิบ องศา

อากาศในช่วง๒๓วันนี้ในช่วงกลางวันช่วงบ่าย๒
ยังคงร้อนละอุ สามสิบเก้า องศาเซลเซียต
ทีนี้เนี่ยนะครับหนึ่งเรื่องสำคัญก็คือเรื่องฝนนะครับ
วันนี้จากการตรวจสอบพบว่าในช่วงสายๆวันพรุ่งนี้จะมีกลุ่มฝนก่อตัวขึ้นบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับอุบลราชธานีนคร
ตอนกลางของประเทศกรุงเทพมหานครก็มีโอกาสเจอเช่นเดียวกันหลังจากนั้นครับช่วงบ่ายๆก็จะมีการกระจายตัวในหลายจุดหลายพื้นที่ทีนี้เนี่ยนะครับสิ่งสำคัญเลยทีเดียวในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ครับ

คงจะต้องเตรียมรับมือกับพายุฤดูร้อนอีกหนึ่งรอบนะครับ

คงต้องเตรียมรับมือกับฝนตกหนักลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า

ช่วงแรกจุดแรกครับวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม
ภาคที่จะต้องเตรียมรับมือก็คือบริเวณภาคอีสาน
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ
หลังจากนั้นครับวันที่ ยี่สิบหก ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่

ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคเหนือภาคกลาง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ก็มีโอกาสที่จะได้รับอิทธิพลจากพายุฝนฟ้า
ขนองลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า

ตอนบนก็มีโอกาสที่จะเจอเรื่องของลูกเห็บด้วยนะครับ

กกลุ่มพื้นที่ตอนบนของไทยอีกครั้งหนึ่งแน่นอนครับ

นอกจากในบริเวณทางตอนบนจะต้องระวังเรื่องของ

คลื่นก็สูงเช่นเดียวกันประมาณ สองถึงสาม เมตร
ชาวเรือที่จะออกเรือเล็กเนี่ยนะครับ
ที่จะงดออกจากฝั่งในช่วงเรียกเวลาดังกล่าวก่อน
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ